เมื่อสักครู่นี้มีเรื่องของข้อกฎหมายเกี่ยวข้องด้วย
เดี๋ยวให้คุณเขมสอนพาไปคุยกันกับนักกฎหมายเพิ่มเติมในประเด็นนี้นะครับ

ต้องคุยกับทนายสงการอัจฉริยศัพย์นะคะ
เพราะว่าทนายสงการได้โพสต์เฟซบุ๊คเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ
ทนายสงการอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ

ครับสวัสดีครับท่านผู้รายการท่านผู้ชมทุกท่านครับ

ได้อ่านเฟซบุ๊คของทนายสงการอยู่นะคะ
ที่ได้มีการถอดบทเรียนจากเปรี้ยวเอิญแจ้
เกี่ยวกับการทำงานของตำรวจ
ดูตามหลักกฎหมายค่ะว่าการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ
ที่ปฏิบัติต่อสามผู้ต้องหาเปี้ยวเอิญแจ้เนี่ยนะคะ
มันเหมาะสมหรือไม่มันมีข้อยกเว้นไหมคะ
ผู้ต้องหาหญิงผู้ต้องหาชายมัน มีอะไรแตกต่างไหมคะ คือ คือ ต้องนำ เรียนประเด็น แรกก่อน ตอนนี้
บอกว่าตั้งแต่เปิดเฟซบุ๊กมานะครับ
คนแชร์ถล่มทลายนะครับสองหมื่นกว่าแล้วก็ไลค์ห้าหกหมื่น
คราวนี้มันมันมีเรื่องอย่างนี้ครับคือเราต้องการสะท้อนเสียงเนี่ย

กำลังจะบอกบางสิ่งบางอย่างที่ประชาชนจับตาดูอยู่
ครับเพราะว่าโดยหลักการเอาหลักกฎหมายก่อน กรณีผู้ต้องหาเนี่ยครับมีหมายจับ
เขาเรียกว่าผู้ถูกจับและผู้จับเนี่ยเมื่อจับตัวได้
ก็ต้องไปลงบันทึกประจำวันท้องที่ที่จับตัวได้ก่อน
ก่อนที่จะส่งตัวไปยังท้องที่ที่เกิดเหตุนะครับ
กรณีผู้ถูกจับตามหมายจับเนี่ย หนึ่งก็ต้องมีการสอบถาม
ว่าตัวผู้ถูกจับนี้เคยถูกจับมาก่อนหรือไม่
แล้วก็แจ้งสิทธิ์ตามกฎหมายหนึ่งให้ผู้ถูกจับเนี่ย
ติดต่อผู้ซึ่งไว้วางใจหรือทนายความรับฟังการสอบสวน
หรือผู้ซึ่ง อยู่ ใกล้ชิดตัวเองที่สุดเนี่ย
เพื่อให้รับทราบ ว่าตัวเองถูกจับตามหมายจับ
นะครับและแจ้งสิทธิ์ในเรื่องของการรักษาพยาบาลถ้าเจ็บป่วย
นี่คือหลักกฎหมายตามปวิทยามาตราแปดสิบสามแปดสิบสี่เลยครับ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเมื่อกรณีดังกล่าวเกิดขึ้นเนี่ยเราเป็นห่วงจริง
ตัวที่อื่นนะครับจะนำเรื่องเคสของคุณเปรี้ยว
เนี่ยนะครับหรือเปรี้ยวเนี่ยที่เป็นผู้ต้องหาคดีอุกฉกรรจ์เนี่ย

ถ้าเขาถูกจับเช่นเดียวกันเขาบอกเอาทำไมไม่ดูแลแบบนี้

ท่านได้พิจารณาเรื่องนี้ว่าเอาทำไมเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ให้ท่านนำไปพิจารณาแล้วเสียงสะท้อนของประชาชนเนี่ยสำคัญครับ

ผู้ต้องหาชายกับผู้ต้องหาหญิงมีอะไรแตกต่างไหมคะ

คือต้องบอกว่าหนึ่งในกรณีที่ผู้ต้องหาชายหรือหญิงเนี่ย
ผู้ต้องหาชายเราเราทราบครับว่า
หนึ่งการเรื่องของการพฤติการหลบหนีก็เหมือนกัน
ผู้ต้องหาชายต้องบอกว่าพฤติการหลบหนีจะมากกว่าผู้ต้องหาหญิง

แต่เรื่องของกรณีของเปรี้ยวกับพวกเนี่ย
ในเฟซบุ๊กเนี่ยผมจะไม่ได้กล่าวถึงเรื่องของการใส่เครื่องพันธนาการเลย
นะครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นที่มันออกสู่โซเชียลเนี่ยหนึ่ง
การแต่งหน้าแต่งตาการดำเนินการต่าง

ต้องบอกว่าคนที่เจ็บเรื่องนี้มากที่สุดก็คือ
ทางบิดามันดาของของคุณแอ๋ม

ญาติพี่น้องเขาวันนี้เขาเจอเขาร้องห่มร้องไห้เลยครับ
ผมบอกว่าเรากำลังจะสะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย

พิจารณาและลองตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงสิครับว่า
สิ่งต่างเหล่านี้เกิดขึ้นเป็นอย่างไร

เราแค่เสนอความเห็นสะท้อนผ่านโซเชียลในเชิงสร้างสรรค์ครับ
ค่ะจนกลายเป็นประเด็นในโลกโซเทียลค่ะทนายว่าเป็น
เหตุการณ์นี้เป็นฆาตกรมาร์คหน้ารายแรกของไทย

คือคือจริงมันมีข้อห้ามไหมทนาย
จริงแล้วเนี่ยหนึ่งต้องบอกตรงไปตรงมาก่อน
ถ้ารายนี้ทำได้นะครับ
ต่อไปลายอื่นจะเอาเคสของเปรี้ยวเนี่ย
แล้วมันจะมีปัญหาเรื่องการร้องเรียนทันทีเลยครับ

ผมจึงพยายามสะท้อนว่า
ถูกจับตามหมายจับผู้ผู้จับต้องทำอย่างไร
ไม่ใช่ว่าเปรี้ยวเนี่ยไม่ได้มีหมายจับนะมีหมายจับนะครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นลักษณะนี้แล้วผมกลัวอย่างมากเลยนะครับ
กลัวจะเอาเคสของเปรี้ยวเนี่ยเป็นโมเดลอื่น
แล้วเด็กเยาวชนหรือเคสอื่นจะมองเป็นเรื่องของฮีโร่เลยครับ

คดีอื่นเคยปล่อยผู้ต้องหาแบบนี้ไหมทนายคะ?
ปล่อยให้สูบ บุหรี่หรือว่าเจ้าหน้าที่จัดหาขนมอะไร มาให้เนี่ย คือคือคือจาก ประสบการณ์เราเรายังไม่เห็นที่ที่
ที่มีลักษณะที่ต่อโซเชียลแบบนี้นะครับ
ภาพ ชูนิ้วมือภาพยิ้มอะไรต่าง
คือผู้หนึ่งผู้ใดจะอ้างว่ามีความสุขอะไรหรือจิตวิญญาณอีกเรื่องหนึ่ง

แต่ดังนั้นต้องไม่ลืมครับเรื่องสำคัญหนึ่ง
การจะสอบปากคำใดต้องไม่ได้ด้วยการจูงใจ
หรือให้คำมั่นหรือสัญญาประการหนึ่งประการใด

การสอบสวนนะครับนี่คือหลัก
หลักและหัวใจของการสอบสวนเลยครับ
ไม่ใช่ว่าเราสัญญาแบบนู้นแบบนี้นี่คือเราพูดภาพรวมนะครับ
หรือ ไปคำมั่นว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวกันตัวพยานให้การ ไปแบบนั้นแบบนี้ทนายฮะครับ

ต้องการสะท้อนให้ทางผู้บัญชาการระดับสูงของตลอได้โปรดเมตตาพิจารณาเถอะครับ
เรื่องนี้สำคัญเสียงของประชาชนที่สะท้อนที่เกิดขึ้น
หนึ่งอาจจะตั้งกรรมการสอบว่าอ้าวทำไม ภาพเหล่านี้หลุดไปได้ยังไงใคร อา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

และต้องเอาบันทึกการจับกลุ่มเนี่ยมาเบิกความเบิกความจะเกิดอะไรขึ้น
ก็คือมันก็ส่งผลมากพอสมควรนะครับ
แต่เราก็เข้าใจได้ว่าค่ะเอ่อแต่ละหน่วยเนี่ยเอ่อ

ระดับตรหรือในส่วนอื่นในระดับกองบัญชาการเนี่ย
ถึงสามารถนำตัวของเปรี้ยวผู้ต้องหากับพวกเนี่ยมามาได้
แต่เราเป็นห่วงเรื่องทำไมเอาบันทึกการจับกุมมามาเผยแพร่ตรงนี้สำคัญ ไอ้ อืม

ครับ เพราะฉะนั้นแล้วในบันทึกการจับกลุ่มเนี่ยสำคัญมากเลย
ครับว่าทำไมใครใครเป็นคนที่นำลงมาในโซเชียลเนี่ยสำคัญครับ
ค่ะเอาละค่ะสอบถามจากทนายสงการเท่านี้ก่อนนะคะ

ค่ะทนายสงการอัจฉริยทรัพย์นะคะ